แล้วเรามาติดตามกันต่อเรื่องของความพร้อมของกกตนะคะในการลงประชามติวันพรุ่งนี้
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องของการรายงานในช่วงของการทดสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยเตรียมนำแฟคใช้แทนกรณีฉุกเฉิน
ส่วนเรื่องของการที่จะจัดออกเสียงประชามติทั่วประเทศ
ยืนยันว่ามีความพร้อมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเปิดเผยว่า
กรกตมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำงานร่วมกับเครือข่าย
ที่ดำเนินการจัดการออกเสียงประชามติ
ทั้งเรื่องของการกำหนดสถานที่วัสดุอุปกรณ์
กระจายไปทั่วทุกจุดทั่วประเทศ
และกรรมการประจำหน่วยที่มีการซักซ้อมอย่างครบถ้วนแล้ว
นายบุญเกียรติรักชาติเจริญรองเลขาธิการกกตเปิดเผยว่า
ได้รับรายงานว่ามีการติดขัดเล็กน้อยในเรื่องของระบบเซิร์ฟเวอร์

และอยู่ระหว่างแก้ไขให้ทันต่อการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อว่าจะสามารถรายงานผลให้เป็นไปตามเป้าหมายได้
ขณะเดียวกันกรกตยังมีแผนรองรับไว้แล้ว
ถ้าหากหน่วยใดไม่สามารถรายงานผ่านแอปพลิเคชันได้
ก็สามารถส่งข้อมูลมาทางแฟกซ์หรือว่าโทรศัพท์แทนนะคะ
ขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการกกตกล่าวถึงกรณี
ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติไม่ถึงร้อยละห้าสิบ
อาจจะถูกร้องตีความในภายหลังนั้น
ยืนยันว่ากรณีนี้ไม่มีปัญหา
เพราะว่าตามกฎหมายให้ยึดจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ลงประชามติ
และให้ยึดมติของเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์
ยืนยันว่ารับผิดรีพอร์ตที่มีปัญหา
แก้ไขระบบดังกล่าวคืนมาแล้ว
พรุ่งนี้ไม่น่าจะเกิดปัญหาใดค่ะ
โดยกกตจะรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
และจะขยายเวลาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
กรณีที่มีตัวโปเกมอนหายากไปปรากฏอยู่ในหน่วยออกเสียง
ขอความร่วมมือว่าต้องงดเล่นเกมดังกล่าว

ถ้าหากจะเล่นอย่าให้เป็นการก่อความวุ่นวาย

แล้วก็ขอย้ำด้วยว่าถ้าจะเข้าไปในหน่วยออกเสียง
ทำไม่ได้เพราะว่าผิดกฎหมายประชามติค่ะ